วันนี้ผู้จัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ไปยื่นหนังสือเชิญพลเอกประยุทธ์และคอรมอให้ไปร่วมวิ่งไล่ลุง สิบสอง มกราคมนี้
ขณะที่ในต่างจังหวัดตัวแทนกลุ่มวิ่งไล่ลุงได้ถูกถอนใบอนุญาตในการใช้ที่สาธารณะ
เพื่อจัดกิจกรรมอยู่หลายที่ด้วยกัน เจาะประเด็นจากรายงานครับ
นายธนวัฒน์วงชัยและนางสาวสิรินมุ่งเจริญทีมงานผู้จัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุง
เดินทางมายื่นหนังสือถึงผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพื่อเชิญพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีทั้งหมดไปร่วมวิ่งไล่ลุงในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมที่สวนรถไฟ
เพื่อให้คณะรัฐมนตรีทั้งชุดมารับฟังเสียงจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้มาตลอด ห้า ปี
โดยมีนายสมภาษณ์นินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมารับหนังสือแทน
วันนี้ก็เพื่อเป็นการให้เกียรติท่านนายมตรีและคณะรัฐมนตรีทุกท่าน
วันนี้เราก็จะมายื่นหนังสือเชิญคณะรัฐมนตรีทั้งชุดอย่างเป็นทางการ
เพื่อที่จะเชิญทุกท่านไปร่วมงานวิ่งในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ที่สวนรถไฟนะครับ
เวลาตีห้าถึงเก้าโมงเช้านะครับ
เชิญท่านให้ไปรับฟังเสียงของประชาชนนะครับ
ที่เป็นเสียงที่ท่านละเลยตลอด ห้า ปีกว่าในการบริหารประเทศที่ผ่านมานะครับ
ไปฟังเสียงของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้
และรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้
ส่วนที่อุบลราชธานีตำรวจออกคำสั่งด่วน
ถอนอนุญาตการทำกิจกรรมวิ่งไล่ลุงของอดีตผู้สมัครสอสอพรรคอนาคตใหม่
โดยพันตำรวจโทปราโมทชื่นตารองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีระบุ
ได้แจ้งผู้จัดงานให้รับทราบแล้ว
หลังพิจารณาอย่างละเอียดรอบครอบและคำนึงถึงความปลอดภัย
พบว่าจำนวนผู้เข้าร่วมตามที่แจ้งไว้มีมากกว่า หนึ่งพัน คน
อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
ขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ทั้งงานวิ่งไล่ลุงและงานเดินเชียร์ลุงตัวเองไม่เชียร์ฝั่งไหน
เพราะนายกบอกไปแล้วว่าให้หยุดทั้งสองฝ่าย
พร้อมพูดติดตลกไม่เดินไม่วิ่งแต่ขอนอน
ส่วนที่พักพลังประชารัฐพลเอกประวิตรในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรค
นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมสอสอพักประจำสัปดาห์
วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมสภา
เพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณในวาระสองและสาม
พร้อมกับต้อนรับพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศา
สสเขตหนึ่งจันทบุรีที่ถูกพักอนาคตใหม่ขับออกจากพัก
มาเปิดตัวเข้าสังกัดพักพลังประชารัฐเป็นที่เรียบร้อย
ขณะที่ความเคลื่อนไหวภายในพรรคเพื่อไทย
หลังมีกระแสข่าวคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ลาออกจากตำแหน่งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรค
นายจีรายุห่วงทรัพย์สสกมพักเพื่อไทย
ยืนยันว่าคุณหญิงสุดารัฐยังคงทำหน้าที่ให้กับพรรค
ตามปกติและเป็นธรรมดาที่คนทำงานหนัก

ประธานคณะกรรมการกิจการพิเศษภักดิ์เพื่อไทย
ขอร้องอย่ามาระแวงตัวเอง
และอยากให้คุณหญิงสุดารัฐช่วยกันทำงานในพรรคต่อไป
เกี่ยวกับเรื่องประธานยุทธศาสตร์ออกหรือเข้ายื่นที่ไหนอะไร
ผมไม่มีส่วนรู้เห็นทั้งสิ้น
คุณหญิงอยู่ลาดปลาเขาผมอยู่บางบอน
จะไม่รู้อะไรแต่ผมไม่เกี่ยวข้อง
ไปออกทำไมก็ช่วยกันทำงานไป
ส่วนเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณหญิงสุดารัฐ
เปิดบ้านย่านลาดประเขาให้สอสอพักเพื่อไทยทุกภาค

และขอบคุณทีมเลือกตั้งซ่อมขอนแก่น
โดยมีสสภาคอีสานและสสกม.

ขออยู่ทำงานช่วยพักแม้ไม่มีตำแหน่ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ชาชน